คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะเจ้าของร้านที่ถูกเอาภาพไปโพสต์
เขาจะแจ้งความดำเนินคดีเขาเรียกค่าเสียหายแบบ
การเรียกค่าเสียหายอันนี้น่าสนใจมากจริงคือเรื่องราวมัน เป็นแบบนี้นะคะ อืม
มีคนไปซื้อปลาร้าปลานินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาบอกว่า
พอเขาพลิกอีกด้านหนึ่งมันไม่มีเนื้อเลยมีแต่กล้าง
เจ้าของร้านบอกว่าโพสต์แบบนี้ร้านเขาเสียหาย
งั้นเรียกค่าเสียหายแปดแสนบาทวิวละบาท
เอาอย่างนั้นเลยนะ ใช่วิวละหนึ่งบาท
เดี๋ยวไปดูคลิปที่เขาโพสต์เอาไว้ก่อนนะคะ
นางสาวพรชุตาอายุยี่สิบเก้าเธอโพสต์เอาไว้เธอบอกว่า
กับครอบครัวไปไหว้พระที่วัดโสธรวรารามวรวิหารฉะเชิงเซา

ไปซื้อปลาร้าปลานินทอดชุดละห้าสิบบาท

ใช่อีกด้านหนึ่งมันก็ปกติพอพลิกมาเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะ

ยืนยันว่าไม่ได้มาสร้างคอนเทนต์ไม่ได้ว่าแอบกินไปแล้ว
แล้วก็มาทำเป็นพริกแล้วไม่มีเนื้อแล้วถ่ายคลิปลงนะ

บอกว่ามันเป็นแบบนั้นจริงยังไม่ทันกินจริง

แล้วคลิปเนี้ยคนดูเยอะมาก ครับ
เจ้าของร้านเขาจะเอาเรื่องค่ะ
ไปคุยกับเจ้าของโพสต์ก่อนคุณพรสุดาเจ้าของโพสต์
บอกว่าก็เธอซื้อประจำร้านปลาร้าร้านนี้
ไปไหว้พระทีไรก็ซื้อตลอด
ล่าสุดคือ สามสิบ กรกฎาคม
เธอเห็นปลาร้าปลานินทอดมีเครื่องเคียงมันน่ากินมากเลย

ปรากฏว่าฝั่งหนึ่งปกติ
กลับด้านปลาโอ้โหมันเหลือแต่กล้าง
เลยโพสต์คลิปเอาไว้ในติ๊กต๊อก
และเจ้าของร้านเขามาเห็น

บอกว่าสิ่งที่เธอโพสต์ทำให้ทางร้านเสียหาย
เชิญตัวทางเจ้าของโพสต์นะคะ
ไปพบตำรวจไปสอบปากคำ

แล้ววันนี้ก็จะต้องไปเจรจาตกลงกับทางเจ้าของร้านอีกรอบหนึ่ง
คือตัวผู้โพสต์บอกว่าไม่ได้แกะกินระหว่างทาง
ไม่ได้สร้างคอนเทนต์มันเป็นแบบนี้จริง
ญาติที่ไปด้วยกันเป็นพยานได้สิ่งที่โพสต์ทุกอย่างเป็นเรื่องจริง
วันนี้คุยกับเจ้าของร้านแล้วยังหาข้อยุติไม่ได้คุณผู้ชม
เจ้าของร้านไม่ยอมความค่ะคุณผู้ชมจะดำเนินคดี
เรียกค่าเสียหายตามยอดวิว อ่า
ยอดวิวตอนนี้ตอนที่นักข่าวของเราทำข่าวเนี่ยแปดแสนกว่าวิว
วิวละบาทค่าเสียหายแปดแสนกว่าบาทนะคะ

แล้วไหนจะอะไรต่างเพจดังอะไรใครเอาไปแชร์ต่อ
หรืออะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องยาวเรื่องใหญ่นะคะเจ้าของร้านเขาบอกเขา
ริงแล้วยังยุติกันไม่ได้เลยค่ะ เรามั่นใจไหมว่าปลาที่เราเปิดเจอทีแรกเป็นแบบนั้นจริงๆ
มั่นใจค่ะพยานที่นั่งกินข้าวด้วยกันก็คืออยู่ด้วยกันหมด

ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาจะไปหาหลักฐานพิสูจน์เพื่อแจ้งหนูอีกทีนึงเรื่องที่ว่าเราอาจจะลงมาอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้เขาก็ว่าอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ เราไม่มีเงินจ้างทนายอยู่แล้วค่ะ เพราะปลาไม่ได้แบ่งจากร้านเขา เราอาจจะไปทำอะไรก่อนอย่างเงี้ย ป้ายังบอกอ้าวจะเอาติดคุกก็เอา ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็ติดคุกก็ได้ ถ้าอยากจะติดคุกก็ตามนั้นนะคะ เราไม่มีเงินจ่ายอยู่แล้ว เพราะเราไม่นี่ นี่ค่ะ คือทางเจ้าของคลิป
เจ้าของโพสต์ก็บอกว่าจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเรียกตามยอดวิว
แบบนี้แล้วเจรจากลายเกลี่ยกันไม่ลง

เอาเรื่องเจ้าของร้านปลาร้าทอด

ตอนทอดก็ทอดปลาร้าเต็มตัวแพ็คใส่กล่องพลาสติกอย่างดี
ลูกค้ามาอ้างว่าปลาหายไปครึ่งซีก
ก็มั่นใจว่าไม่ใช่ความผิดของทางร้านแน่นอน
เชื่อว่าคนที่มาเที่ยวด้วยกันแกะกินระหว่างทางหรือเปล่า
ยืนยันว่าแจ้งความยืนยันว่าจะดำเนินคดี
เพราะต้องการจะปกป้องศักดิ์ศรีของทางร้าน
เพราะทางร้านได้รับความเสียหาย
แล้วไอ้ที่เรียกค่าเสียหายตามยอดวิวไม่ได้จะเอาเงินไปทำอะไรนะ
เงินที่ได้มาทั้งหมดจะเอาไปทำบุญ นี่ค่ะ อืม
คุณป้าเจ้าของร้านเขายืนยันว่าเขาทำมาตั้งนาน

เจ้าของร้านยืนยันค่ะว่าปลาของเขาเต็มตัว

เหมือนกับบอกว่าถ้าเกิดว่าทางฝั่งลูกค้ายืนยัน

ทางร้านเขาทำไปให้แค่ครึ่งซีก
ก็เลยตกลงยังจบกันไม่ได้จบกันไม่ลงเลยค่ะ
แต่มันเป็นอุทาหรณ์นะเป็นอุทาหรณ์ว่า
โอ้โหมันต้องมีหลักฐานชัดแล้วก็ชัวร์กันจริงนะ
ไม่อย่างนั้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฟ้องกันขึ้นมานี่ยุ่งเหมือนกัน
คือดีเอาเรื่องแบบนี้ก็กุมขมับเหมือนกันนะ
แล้วไม่รู้ลบคลิปไปหรือยังยอดวิวเท่าไหร่แล้วอะ
เดี๋ยวคนจะดูอีกใช่ไหมทุกผู้ชมครับ